ต่อที่เรื่องของการเอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับ

เราจะรู้ได้ยังไงว่าสัตว์เลี้ยงของเราตอนนี้อารมณ์แบบไหน
จะเอาใจสัตว์เลี้ยงอย่างไรวันนี้ไม่ยากคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะแมวมาดูว่าจะเอาใจเขาอย่างไรบ้างครับ
ปอกคอที่เจ้าแมวตัวนี้สวมใส่อยู่นั้นมีเซ็นเซอร์ติดอยู่สองชิ้นนะครับ
ทำหน้าที่ตรวจจับความเร็วการเคลื่อนไหวแล้วก็การหมุนของร่างกายครับ
เวลาที่มันสะบัดหางหรือว่าเปล่งเสียงร้องออกมา
ก่อนจะส่งผลการวัดไปที่แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของเราที่ใช้อยู่นะครับ
สมาร์ทโฟนนั้นก็จะแปลผลออกมาได้สี่อารมณ์คือ
ตอนนี้แมวกำลังมีความสุขอารมณ์ผ่อนคลายอยากเล่นด้วยหรือรู้สึกรำคาญเจ้าของอยู่หรือเปล่านะครับ
อารมณ์ตื่นเต้นมีความสุขก็วัดได้เหมือนกันครับ
ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถสื่อสารกับสัตว์เลี้ยงได้นะครับ
จัดขึ้นที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นแต่ว่ายังไม่ยืนยันว่าจะวางจำหน่ายเมื่อใด
คาดว่าราคานั้นจะอยู่ที่ราวๆ แปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามพัน บาทไทยนั่นเองครับ